ช่วงนี้นะคะฝนตกถนนลื่นนะคะ
นอกจากจะต้องระมัดระวัง

เพราะว่ามีคลิปหนึ่งปรากฏในโลกโซเชียลมีเดีย

มีรถขนส่งสินค้าจี้ตูดมาเลยจี้จี้

นะคะเขาก็เลยถ่ายคลิปนี้ไว้ไปดูค่ะ ดูนะครับ
ษัทอะไรไม่รู้ครับ ขนส่งนะครับ ติดไฟหลังคารถนะครับ
ไล่คันอื่นเขานะครับ
บริษัทคุณอะใครอนุญาตให้คุณติดไอ้ไฟสปอร์ตไลท์เนี่ย
มาฉายเขา ฮะ ไม่เกี่ยวครับบริษัทคุณมันก็เท่า
ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวคุณดูท้องถนน คุณดูสภาพการขับขี่ฝนมันตก
แต่คุณมีสิทธิ์อะไรมาติดไฟนี่เนี่ย
ไฟเนี่ยไฟสปอตไลท์เนี่ยคุณมีสิทธิ์อะไร ฮะ
คุณมีสิทธิ์อะไรมาติดผมถามหน่อยเดี๋ยวผมจะให้คนส่งดู
โอ้โหเกิดอะไรขึ้นบนท้องถนนครับ
เนี่ยเขาจอดคุยกันนะคะหลังจากที่รถคันสีขาวเป็นรถส่งของ
ขับมาจี้ตูดเขาแล้วก็เปิดไฟสูงใส่แล้วเป็นไม่ใช่ไฟสูงจากรถธรรมดาค่ะ

เขาบอกมันแยงตาแบบนี้มันจะทำให้เกิดอุบัติเหตุแล้วนี่เห็นไหมคะฝนกำลังตกอยู่เลยแบบนี้นะคะครับ
พิกัดวงแหวนรอบสามก่อนถึงแยกกองทรายอำเภอสารพีจังหวัดเชียงใหม่
ทันทีที่มีคนโพสต์คลิปคลิปนี้ออกไป
คอมเมนต์เพียบค่ะบ้างก็บอกว่าความเจ็บตายกันมามาก
เท่าไหร่แล้วที่ขับรถเร็วตอนฝนตกมันมีน้ำขังอยู่บนถนน
บางคนก็บอกรถคันนี้ไม่มีสิทธิ์ที่จะติดสปอร์ตไลท์ไล่คนอื่น
บางคนนะคะแสดงความคิดเห็นมุมกลับว่าคนที่ถ่ายคลิปนั่นแหละขับแช่ขวา
ก็เลยทำให้คนที่ขับรถเร็วไปไม่ได้
แต่เขาก็บอกว่าในคลิปจะเห็นว่านอกจากเขาจะทำกับรถคันนี้แล้ว
พอเขาแซงไปได้เขาก็ไปทำลักษณะเดียวกัน

คือไปจี้ท้ายจี้ตูดรถคันอื่นนะฮะ ทำแบบนี้เลย
ทีมข่าวของเราก็อยากรู้นะว่าเจ้าของคลิปขับรถแช่ขวาจริงหรือไม่
ก็ต้องไปถามทีมข่าวของเราเจอตัวแล้วนะคะ
ชื่อว่าคุณบุญโชคก้อนปัญญานะคะเขาเล่าให้ฟังก่อนเขาบอกว่า
ไม่เคยรู้จักไม่เคยมีเรื่องกับคนขับรถกระบะส่งของคันสีขาวในคลิปเลย
แต่ที่เห็นพฤติกรรมที่ขับรถมาจี้ท้ายและเปิดไฟใส่รถผมด้วยและรถคันอื่นด้วยเนี่ย
ซึ่งการใช้รถใช้ทางร่วมกันควรเห็นใจกัน
แล้วเขาก็บอกว่าการติดสปอร์ตไลท์และเปิดไล่รถคนอื่น
ทำให้คนเข้าใจผิดคิดว่าเป็นรถกู้ภัย
หรือรถของราชการที่ต้องทำงานแบบเร่งด่วน
ทำให้ต้องหลบออกข้างทาง

จึงอาศัยช่วงติดไฟแดงจอดคุยกัน

ติดไฟแดงรถกระจกลงแล้วก็พูดคุยกัน

เพียงแค่สอบถามเขาเฉยว่าเขามีสิทธิ์อะไรติดสปอร์ตไลท์ค่ะ